ตลอดตลาด

ตลาดกันดีกว่าไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดูนะคะ

วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่นะคะ

ทีนี้ไปดูราคาของปลากันบ้างจ้า
ปลานิลวันนี้ค่ะ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ปลาทูนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเข่ง ปลาสลิด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปลาช่อน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ